เศรษฐกิจนะคะเรามองทั้ง สามสี่ ตัว
ทั้งเรื่องของการส่งออกทั้งเรื่องของการท่องเที่ยว
แล้วก็เรื่องของการบริโภคภายในประเทศ
แต่เนื่องจากเรามาอยู่ภาคอีสานและขณะนี้ปัญหาทำให้เห็นชัด
ว่าการบริโภคภายในประเทศเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญ
คือการเพิ่ม consumption ภายในประเทศ
ดังนั้นเราจึงมีนโยบายที่จะโฟกัสลงไปที่เราเรียกว่าคนตัวเล็กนะคะ
คือ ปรับหนี้นะคะเติมทุน ลดภาษี แล้วก็สร้างเศรษฐีใหม่นะคะ
จะพุ่งไปที่ สาม กลุ่มใหญ่ คือ หนึ่ง เกษตรกร
แล้วก็สามก็คือเด็กรุ่นใหม่คนตัวเล็กๆเด็ก

แต่ว่าคงมีเวลาพูดได้แค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของ เรื่องของกลุ่มเกษตรกรนะคะ
กลุ่มเกษตรกรเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เราถ้าเราเป็นรัฐบาลภายใน สี่ ปี
เราจะเปลี่ยนฐานการผลิตของประเทศใหม่
เราจะเปลี่ยนให้เป็นศูนย์กลางผลิตอาหารสุขภาพอาหารปลอดภัยป้อนโลก
และอีสานคือฐานของการผลิต
ข้าวอร่อยที่สุดอยู่ที่นี่ในโลกนะคะ
ดังนั้นเนี่ยเราจะมุ่งไปสู่การปรับเปลี่ยนการผลิตทั้งหมดนะคะ
ไปสู่อาหารคุณภาพอาหารปลอดภัย
เพื่อยกระดับราคาเปลี่ยนการผลิตโดยเรามีกองทุนปรับเปลี่ยนหน้าดิน
ในช่วงแรกเริ่มต้นเนี่ยเราจะให้เพิ่ม
เพื่อไปพัฒนาการผลิตเนี่ย เกวียนละ ห้าพัน บาทนะคะ
แต่แคปไว้เพื่อให้เกษตรกรตัวเล็กก็คือ สิบห้า เกวียนนะคะหรือ สิบห้า ตัน
แล้วก็ถ้าเป็นลายเล็กๆมากๆเราก็แคปไว้ด้านล่าง
ก็คือ เจ็ด ตันขึ้นไปเนี่ยเจ็ดตันลงมาเนี่ยเราให้ สามหมื่นหกพัน นะคะ
อันนี้เพื่อปรับเปลี่ยนการผลิตให้เลย
แต่ว่าทั้งหมดต้องดึงไปสู่การที่จะต้องผลิตอาหารสุขภาพ
อาหารปลอดภัยปรับเปลี่ยนทั้งหมดมียุ้งฉางของตัวเองนะคะ
และเพิ่มไม่ต้องปลูกเยอะปลูกน้อยราคาดีนะคะ